ช่วงนี้ไปดูที่เรื่องของอุบัติเหตุกันหน่อยคุณผู้ชมจำได้หรือเปล่าครับ
มีโค้งร้อยศพอยู่ที่ลำปางเพิ่งจะพูดกันไปไม่กี่วันเอง
มีการทำวงทำบุญให้กับวิญญาณที่เสียชีวิตนะฮะล่าสุดเกิดอีกแล้วครับ
มีรถจักรยานยนต์สองคันชนกันคุณผู้ชมและภาพที่เห็นนี่คือการปั๊มหัวใจ
หนึ่งในคนที่บาดเจ็บแต่ว่าสุดท้ายนั้นยื้อเอาไว้ไม่ได้
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
เป็นภาพของนาทีที่ทางด้านของกู้ชีพและกู้ภัยช่วยปั๊มหัวใจ
นายสุพินกาวินอายุแปดสิบปีประสบอุบัติเหตุได้รับบาดเจ็บสาหัส
หมดสติอยู่กลางถนนจนมีการรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงก่อนเที่ยงที่ผ่านมานี่เองตอนสิบโมงห้าสิบนะฮะ
ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์สองคันชนกันบนถนนสายลำปางตาก
ตำบลชมพูอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปาง
พอไปถึงเห็นคนเจ็บนอนอยู่ก็คือนายสุพินครับ
แล้วก็มีการปั๊มหัวใจแต่ว่าก็ไม่ทันเขาเสียชีวิตในเวลาต่อมา
คนเจ็บคือนายธามรินจงจิตวงอายุยี่สิบสามปีนะครับ
เป็นคนขับรถจักรยานยนต์คู่กรณีมีบาดแผลถลอกตามร่างกายหลายแห่ง
จากนี้ก็มีไมโครเวฟสีขาวตกอยู่อีกหนึ่งเครื่อง
ซึ่งเป็นของสักคันหนึ่งที่เขามีการบรรทุกมาด้วยนะครับ
ซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตนั้นมีการนำไมโครเวฟไปซ่อมคุณผู้ชม
ก็มีการเอาสายรัดยึดกับข้างหลังของรถนะฮะ
แล้วก็ขี่รถออกมาจากซอยซึ่งอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
พอขึ้นมาบนถนนได้ครับเขาก็ข้ามเลยครับข้ามจากริมนะฮะไปเกาะกลางถนนแล้วก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเลยครับ
แน่นอนนะฮะเป็นจังหวะเดียวกันกับที่รถทางตรงนั้นขับมาจากฝั่งตัวเมืองลำปาง
ไปทางอำเภอกเกาะคามาถึงจุดเกิดเหตุก็ชนกันกลางถนนสนั่นทีเดียวนะฮะ
มีคนแถวนั้นได้ยินรถชนกันโครมวิ่งออกไปดูก็มีทั้งคนเจ็บแล้วก็นอนอยู่กลางถนนแบบนี้
ก็รีบโทรแจ้งกู้ภัยมาตรวจสอบ นายบุญมีมณีแก้วประธานชุมชนบ้านลำปางกลาง
ฝั่งตะวันออกบอกว่าจุดนี้แหละครับที่เขาเรียกกันว่าโครงร้อยศพ

จุดนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยนะครับมีคนเจ็บคนตายหลายราย
บางเดือนก็มีคนเสียชีวิตมากถึงสามศพเป็นโค้งแบบนี้คุณผู้ชม
เนี่ยแล้วก็จะมีกองทรายที่เขาเอาไว้ทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของคนตายเป็นร้อยกองทีเดียว

เขาบอกว่าเคยเจออาถรรพ์เหมือนกัน ตอนขับรถมาจากกรุงเทพเนี่ยนะจะกลับบ้านมากับลูกน้องช่วงกลางดึก
ลูกน้องเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวผมยาวยืนปิดหน้าปิดตาอยู่
ก้มหน้าอยู่แล้วไปยืนอยู่ตรงสาราสารานี้ที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละนะฮะ
พอสอบถามคนแถวนั้นเขาบอกว่าก็ไม่มีใครเห็นนะนะฮะ
ด้วยความอยากรู้คุณผู้ชมเขาตัดสินใจขับรถวนกลับไปดูไม่เจอผู้หญิงคนนั้นแล้ว
จนกระทั่งมารู้ทีหลังว่าผู้หญิงรูปร่างที่เห็นนั้นเนี่ย
เป็นคนที่เคยถูกรถชนตายตรงนี้
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ล่าสุดและทำให้มีคนเจ็บแล้วก็เสียชีวิต
อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่โค้งร้อยศพที่ลำปาง